คุณผู้ชมเอาให้ดูค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวรามคำแหงห้าสิบสาม
แล้วดูผู้ชายคนนี้พฤติกรรมเขาเป็นยังไง
คนต้องไปล้อมเขาที่แน่ชาวบ้านกลัวค่ะ ครับ
พอได้เห็นแบบนี้นี่เขาเอาคลิปมาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะคะ
รถของชาวบ้านรถของแท็กซี่เนี่ยเขาโอ้ยโดนปลาก้อนหินน่ะ
แล้วรถก็เสียหายนี่จอดอยู่ตรงราม
แหงซอยห้าสิบสามเห็นผู้ชายคนนั้นไหม
ผู้ชายคนที่ขี่จักรยานคุณผู้ชมสังเกตดูซิ
ในมือเขาถืออะไรอยู่นะเหมือนเป็นถุง
บางคนเห็นแบบนี้ก็บอกว่านี่ดมกาวหรือเปล่า
แล้วดูรอยรอยที่รถคันสีแดงกับรถแท็กซี่
โดนปลาหินใส่คุณผู้ชม
แล้วผู้ชายคนที่เขาขี่จักรยานเนี่ยที่แรกเขาจะเขาจะหนีไปแล้วนะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ดักเอาไว้ไง
ดักไว้ผู้เสียหายดักไว้ไม่ให้หนี
แล้วก็แจ้งตำรวจชายคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็เหมือนกับเงื้อมือจะทำร้ายแล้วคลิปมันตัดไปด้วย
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค
แถวนั้นหน่อยเขาพูดบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เหรอ
ก็อยู่แถวนี้นั่นแหละดมกาว
เวลาดมกาวทีก็อารวาสโวยวายปลาก้อนหินใส่บ้าน
ใส่รถของชาวบ้านคนแถวนี้เขาชินแล้ว
โอ้โหแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่คนแถวนี้
แล้วมาเจอปลาแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน

แล้วตำรวจก็ปล่อยออกมาพอปล่อยมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ซ้ำ
ชาวบ้านเขารู้กันหมดแหละไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรอกต้องระวัง
เพราะว่าก่อเหตุแบบนี้โชคโชนเหลือเกิน

เอามีดปาดคอคนอื่นคุณคิดดูแล้วกัน
เป็นข่าวมาแล้วด้วยนะแต่ก็ยังกลับมาอยู่ที่เดิมแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเพราะว่า
คนที่ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวชฟังพี่วินเล่าค่ะ เขาจะดมกาวเขาจะเมากาวแล้วเขาก็จะปาหินปาเจออะไรถ้าจะเจอเราก็เลี่ยงๆหน่อยเขาก็ โดนจับไปหลายทีแล้วเขาก็ปล่อยออกมา เคยได้ข่าวว่าเคยก่อเหตุปาดคอหรือออกข่าวด้วย ใช่ใช่โวยวายเอาไม้
ฟังพี่วินเล่าแล้วไม่รู้ว่าดิฉันจะสรุปแบบนี้ได้ไหม
ก็ดูแลกันเองละกันค่ะก็ตัวใครตัวคนนั้นได้ไหม
เพราะว่ามันไม่รู้จะทำยังไงแล้วกลายเป็นชาวบ้าน

แต่เดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจลงพื้นที่หน่อยนะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลพมพัฒนาสังคม

บอกว่าในคลิปเนี่ยคนก็เข้าไปพูดให้ความเห็นกันเต็มเลยบอกเจอประจำ